ต้องติดตามนั่นก็คือเรื่องของเรือดำน้ำ
แล้วก็คลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมาว่านักการเมืองเนี่ย
เอาเรื่องเรือดำน้ำก่อนความคืบหน้าในการพิจารณาโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ
วันนี้อุตส่าห์ว่าเราจะต้องจับตามองไปที่กรรมาธิการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปี หกสี่
ที่ได้รับรายงานจากคณะอนุกรรมาธิการครุพันธ์
เรื่องของความจำเป็นในการที่อนุมัติ ห้าต่อสี่ เสียง
เพื่อให้กองทัพเรือซื้อเรือดำน้ำ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทนั้นนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงบอกว่านายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้พูดคุยหาบรือกันเป็นการภายในมีผลสรุปออกมาฟังให้ดีนะครับ
ให้กองทัพเรือชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำทั้งสองลำออกไปอีกหนึ่งปี
เนื่องจากนายกรัฐมนตรีทราบว่าประชาชนมีความกังวลใจ
ในการที่จะนำงบประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทไปจัดซื้อเรือดำน้ำเพิ่มเติมในช่วงนี้
พร้อมให้กองทัพเรือต้องไปชี้แจงเรื่องนี้กับกรรมาธิการงบประมาณที่วันนี้
ก็จะมีแผนเดิมแล้วครับมีการประชุมกันนะฮะทางกองทัพเรือก็ต้องเข้าไปชี้แจงนะครับ
มีรายงานว่ารัฐบาลไทยได้ประสานไปยังรัฐบาลจีน
เพื่อขอชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำซึ่งรัฐบาลจีนถามว่ายอมไหมยินยอมอยู่นะฮะ
ให้ไทยชะลอการจ่ายเงินงบประมาณงวดแรก สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท
จากวงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทในการซื้อเรือดำน้ำออกไปอีกหนึ่งปี
แต่เดิมเคยเลื่อนไปแล้วช่วงโควิดไปรอบหนึ่งแล้ว
ถ้าคราวนี้เลื่อนอีกถ้าต้องซื้อจริงจ่ายจริง
มันก็ยังไปจบอยู่ที่ปีสักเจ็ดหนึ่งอยู่ดี
เรื่องนี้คนในโลกโซเชียลหรือว่าประชาชนก็ยังถาม
นี่แค่ชะลอใช่ไหมไม่ได้พิจารณายกเลิกหรือว่าจมเรือใช่ไหม
คือเอาจริงนะเมื่อเช้านี้ตอนเก้าโมงครึ่ง
ที่ทำเนียบโฆษกประจำสำนักนายก
คุณอนุชาบุรพชัยศรีก็บอกนะคะบอกเรื่องนี้
เพราะว่านักข่าวก็ถามแหละว่าการชะลอจัดซื้อเรือดำน้ำไปอีกปี
มันเป็นการลดกระแสการคัดค้านในขณะนี้ใช่ไหม
โฆษกรัฐบาลก็บอกว่าจริงนายกก็รับฟังความเห็นของประชาชน
คือหลายเรื่องที่มีการเรียกร้องมา
เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจปัญหาสังคมการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ย
คือตอนนี้ในฐานะฝ่ายบริหารจะประสานให้ทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่น

สรุปเรือดำน้ำตอนนี้ยังไม่จมดิ่งนะฮะ

ทีนี้ก็ต้องดูกรรมาธิการพิจารณางบด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะคลิปเสียงร้อนแรงที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
สื่อมวลชนก็เอาคลิปนี้มาปล่อยนะครับ
แล้วคลิปนี้จะเป็นประเด็นที่ว่านักการเมืองคนหนึ่งไปเรียกรับผลประโยชน์
จากการที่จะเป็นตัวกลางเคลียร์เรื่องของการจ่ายเงินอุดปากสื่อ
ที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในโรงเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้และสงขลาปี ห้าเก้า
แล้วเขาบอกมีนักการเมืองเสียงคุ้นมากเลย
เป็นคนที่จะไปเคลียร์สื่อไม่ให้โจมตีโครงการแล้วก็ไปเคลียร์กับบริษัทให้นะฮะ
ถ้าบริษัทจ่ายเงินมาก็เป็น สิบ ล้านเหมือนกัน
คุณผู้ชมฟังเสียงในคลิปหน่อยนะฮะ
คลิปนี้มีบางประโยคบอกว่าถ้าเป็นนักเลงก็คุยกันคำสองคำก็จบ
ผมเป็นคนกลางเดี๋ยวผมจะจัดการให้
แต่ถ้าผมหงุดหงิดมากนะผมลุยเองพังนะฮะ
คุณผู้ชมฟังส่วนหนึ่งของคลิปคลิปนี้ความยาวหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาทีนะครับ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่เอามาให้ฟังเนี่ย

ให้ฟังเสียงแล้วมีหน้าใครลอยมาไหมถามคุณผู้ชมแบบนี้ก่อน
เสียงมันคล้ายเสียงใคร คุ้นมาก

อย่างที่ผมบอกเขาบอกนักเลงคุยกันอะไรเนี่ยนะ
แล้วก็อย่าให้ผมหงุดหงิดนะเดี๋ยวผมลุยเองพังนะ
สื่อตีข่าวทุกวันมันต้องไปอุดมันต้องไปเคลียร์สื่อ
ถ้าเราเคลียร์สื่อได้ผู้ใหญ่ก็ไม่เล่นแล้วนะครับ
ก็ในคลิปเนี่ยเขาบอกมีสาม

เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
แล้วก็คุณศิระเจนจาคะที่เคยมีเรื่องมีประเด็นกับคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์เนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าจริงนะในคลิปไม่ใช่มีแค่เสียงมีเป็นหน้าเลย

ถ้าต้นฉบับนะคือมีทั้งภาพด้วยมีทั้งเสียงด้วย
ใช่เขาบอกมีเป็นหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวจะเอามาเปิดเผยซึ่งคุณศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐที่อย่างที่รู้กันก่อนหน้านี้มีปัญหาขัดแย้งกับคุณเต้มงคลกิจถึงขั้นแจ้งความกันนะฮะ
จะเจอที่ไหนจะดักต่อยอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ได้กล่าวถึงกรณีนี้บอกว่าคลิปต้นฉบับมีทั้งภาพทั้งเสียงแต่ยังไม่ขอเปิดเผย
ผมจะขอเรียกนายมงคลกิจมาดูคลิปนี้หน่อยเพื่อจะถามว่าพอจะรู้จักคนในภาพนี้ไหม
คุ้นเสียงคนที่เปล่งเสียงนี้ออกมาไหม

ต่อสื่อมวลชนเพื่อให้ดูให้ช่วยกันดูว่าหน้าคล้ายบุคคลใดหรือไม่

ส่วนคุณมงคลกิจให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับคลิปนี้ด้วย
มีมีให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็มีโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะคะ ครับ
คือเขาก็ก๊อปสิ่งที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนี่แหละ
โดยคุณมงคลกิจเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ฟังคลิปเสียงนี้แล้ว
แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีคนออกมาดิสเครดิต
แล้วโครงการนี้มันเป็นอีกหนึ่งโครงการ
ที่คุณมงคลกิจตรวจสอบเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ทีนี้คุณมงคลกิจบอกด้วยนะยอมรับว่าทุกโครงการที่ตรวจสอบ
จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยมาขอเคลียร์
ติดต่อผ่านทางบริษัทบ้างติดต่อทางคุณมงคลกิจเองบ้าง
เขาบอกว่าผมเนี่ยโอ้โหตรวจสอบมาหลายโครงการ
ก็จะมีโครงการที่มีคนมาขอเคลียร์อะไรอย่างนี้โครงการที่มีปัญหาเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วในโพสต์เนี่ยบอกว่าขอสาบานด้วยเกียรติของนักเลง
แล้วก็ลูกผู้ชายคนนึง ว่าไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆแน่นอน ครับ
โครงการนี้ปปชใกล้จะชี้มูลแล้ว
ส่วนเรื่องที่ทำให้ตัวคุณมงคลกิจต้องเสียหาย
อันนี้เขาบอกนะเดี๋ยวเขาจะฟ้องเขาจะดำเนินคดีกลับด้วย
คือคุณมงคลกิจเขาอ้างแบบนี้บอกว่านี่เหมือนแผนไง
เหมือนแผนแทรกซึมเข้าไปตรวจสอบล่อเหยื่อหน่อยสิ
เหยื่อจะให้เงินไหมให้ไปอุดใคร
นี่คือแผนแทรกซึมนะครับ

ผมก็จำเป็นต้องรู้ป่าทั้งป่า
และการที่จะรู้ได้บางครั้งต้องแทรกซึมเป็นพวกเขา

เพื่อให้ได้ข้อมูลให้ได้ข้อได้จริงทั้งหมด
แล้วก็เอาข้อมูลนั้นนะคะส่งให้กับหน่วยงานตรวจสอบ
อันนี้คือสิ่งที่คุณมงคลกิจโพสต์เมื่อวาน
แล้วก็แฮชแท็กว่าชี้แจงกรณีถูกพาดพิง
แต่ทีนี้คุณสืบสกุลเมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้ว
คุณมงคลกิจก็โพสต์อีกนะโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
บอกว่าเลิกขู่กันโชคแลกคดีส่วนตัวได้แล้วแน่จริงเปิดคลิปเลย
ข่มขู่ผู้ร้องอย่างผมให้ถอนคดีไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ปปชใกล้แจ้งข้อกล่าวหาชี้มูลแล้ว แล้วก็เขียนอยู่ในเครื่องหมายคำพูดข้างล่างเนี่ยค่ะ
ว่าเราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง โอ้นะครับแต่ทีนี้ฮะ
นักร้องอย่างคุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะฮะ
ก็ได้ยื่นหนังสือต่อปปชให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว